เช้าวันนี้เราก็เลยมีผู้สื่อข่าว
อยู่ในพื้นที่ที่โรงพยาบาลสิริราชปิยมหาราชการุณ
เพื่อติดตามความคืบหน้าอาการป่วยของคุณบรรหารอย่างใกล้ชิดนะคะ
คุณจริยาสิริสันพงศ์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานมาทางโทรศัพท์ถึงความคืบหน้าล่าสุดเช้าวันนี้นะคะ
เชิญค่ะ ค่ะเข้าสู่วันที่สองแล้วนะคะ
สำหรับการเข้ารับการรักษาตัวของนายบรรหารศิลปะอาชา
ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าภักดิ์ชาติไทยพัฒนา
ที่โรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณ

ล่าสุดนะคะว่าอาการเป็นอย่างไรค่ะ

แพทย์ประสิทธิ์วัฒนภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์
ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ
ก่อนที่จะแจ้งอาการความคืบหน้าได้นะคะว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง
ซึ่งก็คาดว่าในช่วงสายของวันนี้ค่ะน่าจะมีการแจ้งความคืบหน้าให้ทราบได้
นะคะ เพราะว่าจากอาการล่าสุดที่นายแพทย์ประสิทธิ์ได้ออกแถลงการเมื่อวาน
ที่ผ่านมาเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสิบนาทีนะคะก็
คงเข้ารับการรักษาตัวอยู่ในหอผู้ป่วยวิกฤต
หรือ ไอ ซี ยู นะคะซึ่งยังต้องติดตามอย่างใกล้ชิดค่ะ
เพราะว่าได้ให้ยาหลายตัวนะคะที่จะช่วยรักษาในเรื่องของเอ่อ

ส่วนบรรยากาศที่โรงพยาบาลก็ยังคงมีคนในครอบครัวเฝ้าดูแลอย่างใกล้ชิด
เหมือนเมื่อวานที่ผ่านมานะคะที่ทางครอบครัวทั้งภรรยาและลูกนะคะ
ก็ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาดูแล้วก็ติดตามอย่างใกล้ชิดค่ะ
รวมถึงคาดว่าจะมีบรรดาแกนนำพรรคชาติไทยพัฒนาเข้าเยี่ยมติดตามความคืบหน้าอาการเหมือนกัน
เหมือนเมื่อวันที่ผ่านมาก็มีการให้กำลังใจกันด้วย
นะคะเพราะว่า ภรรยากับลูกสาวของในบรรหารนะคะก็เดินทางกลับในช่วงเย็นก็มีการมาส่งกันแล้วก็ให้กำลังใจกันค่ะ
อย่างแก่นำก็อาทินายสมศักดิ์ปริศนานันทกุลนายนิกรจำนงนะคะ
รวมถึงในช่วงสายของเมื่อวานที่ผ่านมาก็มีนายธีระวงสมุทร
ซึ่งเป็นหัวหน้าภักดิ์ชาติไทยพัฒนาก็เข้ามาเยี่ยมรวมถึงสมาชิกพรรคท่านอื่นๆด้วยค่ะ
ค่ะอย่างไรบรรยากาศที่โรงพยาบาลถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรก็จะรายงานให้ทราบอีกครั้งนะคะ ค่ะ
ขอบคุณคุณจริยาด้วยนะคะซึ่งผู้สื่อข่าวของเราก็จะยังคงอยู่ในพื้นที่
ก็ติดตามความคืบหน้าอาการป่วยของคุณบรรหารอย่างใกล้ชิดนะคะ
หากมีความคืบหน้าก็จะรายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบอีกครั้ง